มีปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านหนึ่งในปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย
คราวนี้เนี่ยทางฝั่งของผู้ที่เขาไปแจ้งความไปร้องเรียนเนี่ยบอกว่าถูกเพื่อนบ้านทำร้าย
หลังจากไปเตือนเพื่อนบ้านเรื่องดื่มเหล้าแล้วส่งเสียงดัง แต่ถูกทำร้ายนะฮะ
ถึงขั้นบุกมาฟันเข้ากระโหลกศีรษะเนี่ยจนแบบกระโหลกแตกนะฮะ
แล้วยังขู่จะฆ่ายกครัวด้วยนะครับ
นี่ทางฝั่งบ้านที่ถูกฟันเข้าไป เอาคลิปออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะ
หลังจากที่เธอบอกสามีเนี่ยถูกเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านชื่อไพรวันนั่นคนที่ถือมีดอยู่นั่นนะฮะ
ใช้มีดดาบเนี่ยมาฟันเข้าศีรษะของสามีเธอ จนกระโหลกแตกนี่เธอบอกพยายามฆ่านี่ฮะ
เธอตั้งสติได้ตอนนั้นก็เอามือถือเนี่ยมาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนนั้นสามีถูกฟันไปแล้วนะครับ
หลักฐานก็คือมีดดาบที่อยู่ในมือของผู้ก่อเหตุนะครับเหตุการณ์นี้เธอบอกว่าเกิดขึ้นเช้าวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ
นี่ร่องรอยบาดแผลนะฮะ ของสามีนะครับไปแจ้งความที่สพน้ำพองเอาไว้แล้ว
แต่เธอบอกเอ๊ะทำไมทางฝั่งของเพื่อนบ้านเนี่ยคนนี้นี่ฮะ คือก็เขาก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ
ยังดูมีความสุขดีแล้วฝั่งเธอต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามาฟันสามีเธอ
แล้วยังขู่ว่าจะฆ่ายกครัวด้วย ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็ไปถามนะฮะภรรยาของคนเจ็บนะครับ
ก็คือนางสาวอาภาพรนะวัยสามสิบเอ็ดปี เธอบอกวันเกิดเหตุต้องย้อนไปนู่น
คืนวันที่หกมีนาคมวันมาคบูชา นายไพรวันคนก่อเหตุมีบ้านอยู่ติดกัน
เขาตั้งวงดื่มเหล้า ดื่มจนดึกดื่นเกือบเที่ยงคืนก็ยังไม่เลิกแล้วส่งเสียงดังด้วย
สามีของเธอนะซึ่งชื่อวิศนุอายุสามสิบสี่ ก็เลยตะโกนข้ามกำแพงเลย ค่ะ
บ้านอยู่ติดกันบอกเลิกสักทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยากจะพักผ่อน
จากนั้นก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้น ผ่านไปสามวันฮะก็คือเช้าวันเกิดเหตุเก้ามีนาคม
สามีของเธอกำลังจะออกไปส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วจะไปทำงานด้วย
จังหวะที่สามีกำลังหันมาคุยกับเธออยู่ไม่ทันระวังตัว
นายไพรวันเดินปรีเข้ามาที่บ้านถือมิดดาบยาวมาเลยนะฮะแล้วฟันใส่สามีเธอทันที
ฟันเข้าศีรษะเลย บาดเจ็บถึงขั้นกระโหลกแตกร้าวนะฮะ
ต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวัน หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความนะ
ตำรวจบอกเดี๋ยวสามีอาการดีขึ้นจะมาสอบปากคำจะมารวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกแจ้งข้อหาคู่กรณี
แต่เธอก็กังวลว่าโอ้โหมันจะช้าไปหรือเปล่า
เพราะคนก่อเหตุวันที่ก่อเหตุเนี่ยถึงขั้นขู่อาฆาตจะฆ่ายกครัวด้วย
หนูกำลังจะขึ้นซาเล้งกำลังจะขึ้นมอไซค์ค่ะ

จังหวะที่แฟนหนูน่าจะหันมาคุยกับหนูพอดี

มีดดาบประมาณนี้ค่ะถ่ายทันแค่นั้นค่ะ

เจอมึงข้างนอกพวกมึงตายหมดแหละ

ตำรวจน่าจะลงพื้นที่ไปดูหน่อย

มันก็พากันพูดว่าเออเสียค่าปรับพันสองพันมันก็จบ
แล้วทีนี้ลูกหนูสามสี่คนหลานด้วยแม่อีก

ตอนนี้เหรอ ใช่ค่ะ อ่า

เขาก็เอ๊ะทำไมยังไม่แจ้งข้อหา

คือเหมือนกับรอสอบปากคำรอตรวจสอบ
ซึ่งคนเจ็บก็เนี่ยเข้าโรงพยาบาลแล้วเจ็บหนัก
คนก่อเหตุยังอยู่บ้านเหมือนเดิม อ่า ค่ะ

แต่ว่าไปทำร้ายร่างกายเขาอันนี้มันไม่ถูกอยู่แล้วนะฮะ
เอาฟังหน่อยนะฮะคุณไพรวันนะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีนะ
วันนี้ไปที่สพน้ำพองนะฮะ

แล้วก็มีประธานชุมชนสว่างโนนทอง
ที่ชื่อนายจิรทีพแดงนาเพียงไปด้วย
มีเพื่อนบ้านอีกหลายคนไปด้วยนี่ทางนายไพรวันเนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นมันมานานแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรัง
ไม่ใช่แค่เรื่องคืนวันนั้นคืนเดียวทางฝั่งของคนเจ็บนั่นแหละ
ก่อกวนคอยปั่นป่วนบ้านเขาปั่นป่วนครอบครัวเข้ามาตลอด
เพื่อนฝูงเวลามาหาเขาที่บ้านเนี่ยนั่งกินข้าวกันธรรมดา
ก็ถูกต่อว่าต่างนานาวันเกิดเหตุยืนอยู่หน้าบ้าน
นายวิศนุคนเจ็บขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกมาที่ถนนหน้าบ้าน
แล้วตะโกนถามเขาก่อนบอกมองหน้ามีปัญหาอะไร อยากมีเรื่องหรือยังไง
นายไพรวัลเขาบอกผมก็ยอมรับว่าผมก็โมโหก็เลยไปคว้ามิดดาบมา
แล้วก็วิ่งไปฟันเขาเลยเพราะวันนั้นโมโหมากมันอดทนมานานแล้ว
ทนไม่ไหวจริงก็เลยฟันใส่ไปทีนึง
ผมก็ยอมรับแต่ว่าบันดาลโทษะครับผม แต่ใจว่าผมพยายามฆ่าเนี่ย
ผมไม่ยอมรับครับผมขอปฏิเสธครับก็คือแค่อยากจะสั่งสอนอะ
เด็กมันก็ มันมันมันเหลืออดจริงครับพูดง่ายว่าผมเหลืออดจริงเลยนะครับ
คนเราทำดีกับคนแล้วเรามาโดนหักหลังเราคอยระแวงมากก็จะกัด
จ้องผมไว้ว่าครับผลสุดท้ายเนี่ยผมไปทำงาน ลูกเมียผมอยู่บ้าน
มันก็คุ้มข้างขึ้นก็ด่าอารวาสลูกเมียผมแค่เด็กมากินข้าวเนี่ยครับ
เอายังไงล่ะคุณเขมมาสอน ฝั่งนี้เขาบอก ค่ะ
ผมไม่ถึงพยายามฆ่านะผมแค่บันดาลโทษะ
พี่ไปฟันหัวเขาเลยนะดาบโอ้โหดูสิ
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยมาตะโกนท้าทายเขาก่อนค่ะแต่ฝั่งของภรรยาคนเจ็บยืนยันว่ายังไม่ได้ตะโกนอะไรเลย
มีปัญหาตั้งแต่เมื่อสามวันก่อนคืนมาคะบูชา เรื่องกินเหล้าเสียงดังที่ตะโกนว่าไป
เช้าวันที่เก้ามีนาคมกำลังจะขับรถออกจากบ้าน จังหวะเผลอวิ่งมาฟันใส่เลย
ท่านผู้ชมครับคนที่มากับทางนายไพรวันนะฮะคนที่ไปฟันเขาเนี่ยก็คือประธานชุมชนสว่างโนนทองนะฮะ
คุณจิรทีพนะครับ นี่เขาบอกว่าครอบครัวของไพรวันกับครอบครัวของวิศนุคนเจ็บ
มีปัญหากันมานานหกเดือนกว่าแล้ว มันเกิดจากการที่ไพรวันเนี่ย
เป็นแก่นำในการตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการชุมชนชุดเดิม แล้วไปเจอความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น
ตอนนั้นชาวชุมชนก็เลยลงมติ ขับคณะกรรมการชุมชนออกยกชุดยกทีม
ซึ่งหนึ่งในกรรมการชุมชนก็คือวิศนุคนเจ็บ อ่าก็คือสามีของนางลำปางแม่คนเจ็บ
เหมือนกับเป็นพ่อเลี้ยงคนเจ็บอะ เขาก็เลยผูกใจเจ็บแล้วมีปัญหากันเรื่อยมา
เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ข้างกันด้วยนะฮะขณะเดียวกันมีชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
เป็นเจ้าของร้านตัดผมในชุมชนสว่างโนนทองนะครับ เขาบอกอยู่ในชุมชนมาหลายปีเนี่ย
ความจริงเพื่อนบ้านทุกหลังก็มีน้ำใจโอบอ้อมอารีต่อกัน ก็มีหลังของบ้านของคนเจ็บเนี่ยแหละ
ที่ชอบเอะอะโวยวายหาเรื่องไปทั่วอันนี้เพื่อนบ้านอีกคนนึงเขาบอกนะ
เคยไปตีสุนัขเพื่อนบ้านก็มีบางทีเหมือนหลอนก็มี เชื่อว่าที่นายไพรวันลงมือเนี่ย
คงจะเหลืออดจริงแต่ต้องรอฟังคนเจ็บเขาด้วยนะตอนนี้มีแต่ภรรยาที่มาเอาให้ข้อมูล
แต่ยังไงก็ไปฟันเขาไม่ได้นะฮะ ส่วนภรรยาคนเจ็บนะครับ
วันนี้บอกกับสื่อมวลชนอีกครั้งนะฮะหลังจากเธอมาพบตำรวจเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
เธอบอกว่าตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังรอใบแพทย์จากคนเจ็บเพื่อเอามาประกอบสำนวนคดี
ในการแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุ แต่เธอก็ยืนยันว่ามันช้าไปหรือเปล่า
ทำไมไม่แจ้งข้อหาไปก่อนแต่ตำรวจเขาบอกเขาอยากจะดูว่ามันสาหัสหรือไม่สาหัสนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเงินทองหรือว่าค่าชดใช้อะไรทั้งสิ้น
ต้องการดำเนินคดีอาญาอย่างเดียวภูมิกับการสพน้ำพองพันตำรวจเอกพรศักดิ์งามดี
ยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ เดี๋ยวจะไล่สอบสวนดำเนินคดี
รวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำพยานแวดล้อมคนก่อเหตุและคนบาดเจ็บ
ใครผิดต้องได้รับโทษอย่างแน่นอนไม่มีข้อยกเว้นอันนี้ตำรวจเขายืนยันมา